เป็นอดีตนักแสดงอาวุโสวัย หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี

ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านนะคะคือวันก่อนค่ะเราได้เจอพอตตี้ค่ะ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

ก็คุณยายอยู่ที่บ้านก็จริงแต่ว่าเราแบบให้คุณยายอยู่ในห้องปิด

ถ้าเราจะเข้าไปเนี่ยคือต้องแบบอาบน้ำใหม่สระผม

คุณหมอบอกว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของ
อาการติดเชื้ออย่างอื่นอะไรอย่างนี้ครับ ค่ะก็มีคนดูแลนะคะ แล้วก็ว่างๆพอตตี้บอกว่าก็เนี่ยช่วงบ่ายแบบเนี้ย ก็คือจะเปิดทีวีนะคะ แล้วก็ให้ให้เราส่งเสียงกวนใจคุณยายมาลาสี ไม่ ใช่คุณ ยายแบบแกชอบดูแกบอกว่าพอตตี้เล่าให้ฟังบอกว่าคุณยายบอกว่าเหมือนแกได้แบบกลับมาเล่นละคร ค่ะ อ๋อเพราะคุณ ยายดูอยู่ ใช่ไหม